คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะคะที่กุยบุรีประจวบคิริขันธ์นะคะนายเฉลิมเจ้าของธุรกิจนากุ้ง
ที่ยิงใส่เพื่อนร่วมวงเล่าเสียชีวิตไปสองศพนะคะยิงเสร็จแล้วก็หลบหนีไปมีอีกคนนึงช่วยขับรถพาหนี
นี่ค่ะ นี่คือนายธนกฤษหรือเฉลิมแสงเขียวเจ้าของธุรกิจนากุ้งนะคะที่ก่อเหตุเอาปืนรัวยิง
กว่ายี่สิบนัดนะคะใส่นายผู้ชงแสงใสอายุสามสิบหกปีและนายธนสิทธิ์อยู่เหมาะอายุสามสิบหกปีเสียชีวิตคาที่แล้วทั้งหมดเขาก็เป็นเพื่อนกันนะคะนี่คือภาพ ครับ
กล้องวงจรปิดค่ะจับภาพเอาไว้ได้เห็นไหมคะ นายเฉลิมเดินถือปืนไปเลย
เข้าไปก่อเหตุ เดี๋ยวจะได้ยินเสียงนะคะ
มีเสียงเพื่อนห้ามนี่ ยิงไปทั้งหมดในยี่สิบสามนัดนะครับ
นับตามเสียงปืนในคลิปได้เลยนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห
นี่นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นพฤติการ
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนชัดเจนนะคะคนตะโกนห้าม
เสียงรัวยิงยี่สิบกว่านัด จริงๆแล้วเขาก็รู้จักกันหมด
ดื่มเหล้าด้วยกันตั้งแต่หัวค่ำแต่กลายเป็นว่าพอดื่มเหล้ากันเนี่ย
พอเมาพูดจาไม่เข้าหูกันผิดใจกัน ตัวนายเฉลิมเนี่ย
ออกไปจากวงเล่านะคะแล้วย้อนกลับมาตามภาพนี้เลย
คือถือปืนมาด้วยตอนย้อนกลับมา แล้วก็มาก่อเหตุรัวยิงแบบนี้ค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้เนี่ยมันชัดมากตำรวจก็เลยขออนุมัติศาลออกหมายจับนะคะ
มือยิงและคนพาหนีนะคะนายธนกฤษหรือเฉลิมแสงเขียว
อายุสามสิบเจ็ดปี นายถนอมศักดิ์เพชรประดับอายุสี่สิบสี่ปี
ทีนี้ค่ะมันมีอยู่ประเด็นนึงคือทีมข่าวของเราก็ไปดูประวัติของนายธนกฤษ
หรือว่านายเฉลิมเนี่ยนะมีคนให้ข้อมูลมาว่า
เฉลิมเนี่ยเขามีฉายาว่าเหลิมดอนใยหนูครับ
แล้วเคยไปก่อเหตุ เคยไปยิงผู้จัดการวงดนตรีและแดนเซอร์เมื่อปี สองพันห้าร้อย
เสียชีวิตตั้งสามศพนะคะที่บ้านดอนมะขามอำเภอกุยบุรี
แต่ประเด็นก็คือจากเหตุการณ์นั้นนะคะเขาไม่ติดคุกนะ

คำถามคือทำไมเขาถึงไม่ติดคุกถ้าเขาก่อเหตุจริงยิงคนตายไปสามศพจริง

ทีมข่าวของเราตรวจสอบเรื่องนี้ก็คือย้อนกลับไปที่บ้านของนายเฉลิมอีกรอบหนึ่ง
พอไปถึงอะค่ะ ก็มีคนอยู่ในบ้านนี่คือหน้าตาของนายธนกฤษหรือเฉลิมนะคะเขามีสองชื่อ
มีคนอยู่ในบ้าน แต่พอคนในบ้านเห็นติ
กิติศักดิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเรา เขาก็กลับเข้าบ้านไปเลยอะค่ะ
ปฏิเสธที่จะตอบคำถามตินะคะนิติไปยืนอยู่หน้าบ้านนะคะ
นี่ติไปมาสามวันติดแล้วเนี่ย ใช่ นี่ค่ะวันนี้ก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่ม
แต่ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะฮะ ถูกต้องค่ะถูกต้อง
ติก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวไปถามคนในพื้นที่ดีกว่า
โดยเฉพาะคดีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ครับ
ติก็เลยไปคุยกับคนในหมู่บ้านหนองจอกนะคะซึ่งเป็นเจ้าของงานบวชเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ที่ในเฉลิมไปร่วมงานแล้วไปก่อเหตุยิงผู้จัดการวงดนตรีและแดนเซอร์ที่จ้างมาจนเสียชีวิตนะคะ
คนที่ให้ข้อมูลกับเราขออนุญาตใช้เป็นนามสมมุตินะคะขอเรียกว่าในเก๋าก็คนเสื้อสีเหลืองๆเนี่ยค่ะนั่งหันหลัง
เขาบอกว่าเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าได้จ้างวงดนตรีมาแสดงในงานบวชลูกชาย
ให้วงดนตรีอีกวงนึงช่วยติดต่อให้ พอวงดนตรีมาแสดง นายเฉลิมมาร่วมงาน
ภายในงานบรรยากาศก็ผ่านไปด้วยดีในช่วงแรกแรกค่ะ ตัวเขาเนี่ยเข้านอนนะคะ
พอตื่นเช้ามา มีคนมาบอกว่านายเฉลิมยิงคนตาย
เขาก็ตกใจมาก พ่อของนายเฉลิมติดต่อมา
ให้ช่วยหน่อยคล้ายกับว่าเสนอเงินให้อะค่ะ แต่ตัวเขาอะไม่เอา ครับ
เขาบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เกี่ยวกับเขา
จะมาให้เงินเขาแล้วก็ให้ช่วยเรื่องคดีเนี่ยเขาจะไปช่วยได้ยังไง
ไปคุยกับตำรวจก็แล้วกันขอไปให้ข้อมูลกับตำรวจอย่างเดียว
จากนั้นค่ะก็รู้มาว่านายเฉลิมก็ถูกตำรวจจับ
แต่ไม่ติดคุกนะคะ ไม่ติดคุกคำถามคือแล้วทำไมไม่ติดคุก อืม
คนที่ให้ข้อมูลกับเราคนนี้เขาบอกว่ามันมีลักษณะของการช่วยเหลือกัน
อาจจะมีอิทธิพลในพื้นที่อะค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่า
คดีปีห้าห้าเนี่ยในเฉลิมไม่ติดคุกครับแล้วก็เนี่ยมาก่อเหตุยิงเพื่อน
ร่วมวงเล่าตายไปอีกสองศพก็เลยคิดว่ามันเป็นความเคยชินของนายเฉลิมหรือเปล่า
ยิงคนตายครั้งนั้นก็ไม่ติดคุกเลยย่ามใจได้ใจก็มาก่อเหตุในครั้งนี้อีก
อันนี้คือคนในพื้นที่เขาให้ข้อมูลกับเราในลักษณะแบบนี้นะคะ
ก็เหมือนกับว่าเขาจะให้ทางทางพ่อเนี่ยเป็นแบบว่าไปช่วยช่วยหรือว่าไงครับ ใช่
ให้มาเคลียร์เป็นเป็นคดีว่าลักษณะว่าเราจะมันก็เหมือนว่าคือเหตุให้หนักเป็นเบาวันนี้
คือเจ้าภาพต่อต่อเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมไม่รู้เรื่อง เขาต่อกันเองเขาจ่ายเงินกันเอง
มีการเสนอเงินด้วยไหมครับตอนนั้น เสนอไม่เสนอต่อแต่เวลาเล่นไงเสนอให้
คนที่มา ติดต่อมาจะให้พ่อช่วยเหลือ ก็คงจะเป็นงั้นนะ
เขาจะแบบลักษณะว่าไอ้ ไม้ช่วยผมก็ไม่เข้าใจว่าจะช่วย
ผมผมก็ปฏิเสธเข้าไปแล้วก็ผมไม่รับเงินเดี๋ยวผมลูกผมบวชแล้วไม่ได้บุญ
คดีนั้นปีห้าห้าก็สองศพนะฮะ ปีนี้หกสามก็สองศพนะครับ ค่ะ
ญาติของผู้ตายสองศพล่าสุดนี่เขาก็เลยกังวลใจมากว่าโอ้โหอย่างนี้เนี่ย
ครั้งนี้เขาจะมีอิทธิพงอิทธิพลอะไรช่วยเหลืออีกหรือเปล่า
คือถ้า พี่ตำรวจที่ประจวบหรือว่ากุยบุรี ฟังอยู่อยากชี้แจงเพิ่มเติม
บอกทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้นะครับเพราะชาวบ้านจะได้ชัดเจนกันด้วยว่า
ยิงคนตายสองศพดูสิไม่ติดคุกเนี่ยแล้วปีนี้มายิงตายสองศพอีกแล้วเนี่ย
จะมีการช่วยอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยหรือมันอาจจะเป็นอะไรยังไงจะได้ชัดเจนกันไป
ท่านผู้ชมครับติไปคุยกับ คนหนึ่งนะฮะที่เขาบอกว่าเขาเป็นคนติดต่อวงดนตรี
ให้ไปแสดงในงานบวชที่เกิดเหตุนะฮะ วงดนตรีตอนนั้นเนี่ยเขาติดต่อให้เองนะครับ
เขาก็ไปร่วมงานด้วยนะเจ้าภาพเนี่ยจ้างวงดนตรีแสดงถึงเที่ยงคืน
ในราคาสองหมื่นบาทในคืนวันนั้นเมื่อปีห้าห้าทีนี้พอเที่ยงคืนปุ๊บ
มันก็หมดเวลาแสดงไง แล้วในเหลิมเนี่ยที่เขามาร่วมงานด้วยเนี่ย
เหมือนกับว่าเขายังแหมยังค้างอยู่ ยังยังติดอยู่นะครับยังค้างอยู่นะครับ
ก็เลยจ้างวงดนตรีบอกว่าเล่นต่ออีกชั่วโมงนึงแล้วกันนะเดี๋ยวให้สองพัน
วงดนตรีก็เล่นต่อก็เล่นต่ออีกชั่วโมงนึงนะครับก็หยุดเล่น
ก็ครบแล้วอะชั่วโมงหนึ่งนะฮะแต่นายเฉลิมบอกว่าไม่ยอมครับ
บอกยังกลับไม่ได้ต้องเล่นต่อ วงดนตรีในคืนวันนั้นบอกโอ้โหไม่ได้แล้วพี่
เพราะว่าต้องไปเล่นที่อื่นกันอีกมันมีงานจ้างอยู่ ในเหลิมก็เลยไม่พอใจชักปืนขึ้นมาแล้วก็ขู่บังคับวงดนตรี
บอกว่าถ้าเลิกก็ยิงนะ แต่วงดนตรีเขาบอกว่าก็ไม่ได้เขาก็ยังไงเขาก็ต้องเลิก
ถ้าเกิดพี่ไม่ให้กลับถ้าพี่ไม่พอใจ งั้นเดี๋ยวคืนเงินให้ก็ได้สองพันอะนะ
ในเหลิมไม่พอใจครับแล้วทีนี้ก็เลยเกิดการชุลมุนกันเกิดขึ้นในเหลิมในคืนวันนั้นใช้ปืนยิงใส่
ผู้จัดการวงดนตรีนะที่ชื่อนายเชิงชายค้าเจริญดีกับแดนเซอร์ของวงอีกหนึ่งคนเสียชีวิตไปสองศพแล้วก็หลบหนีไป ค่ะ
คนที่ให้ข้อมูลกับเราเนี่ยบอกว่าหลังจากก่อเหตุแล้วในเหลิมก็ติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจ แต่ไม่ติดคุก อ่าซึ่ง เขาก็บอกว่าเขาก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันว่าทำไมเวลาผ่านมาแล้วไม่ติดคุก ก็ว่ากันว่านายเฉลิมเนี่ยให้คนที่มีอิทธิพลมาช่วยเหลือด้านคดีใช้เงินไปหลาอื ม ยล้านบาท
เขาว่ากันว่าแบบนี้นะ เขาว่ากันว่าแบบนี้

พี่ตำรวจเผื่อมีข้อมูลที่มันเออไม่ใช่มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะก็บอกได้นะฮะจะได้ชัดเจนกันว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ท่านผู้ชมครับ คนที่ให้ข้อมูลกับเราเนี่ยบอกว่า ในเหลิมเนี่ยล่าสุดปีนี้กลับมาก่อเหตุยิงคนตายอีกลักษณะเดียวกับในวันนั้นเลย
คือไม่พอใจก็ไปยิงเขาตายตอนนั้นสองศพวันนี้ก็สองศพซึ่งเขาเชื่อว่าเดี๋ยวในเหลิมก็คงไม่ติดคุกเหมือนเดิมอันนี้ผู้ชายคนนี้เขาเชื่อนะ
เพราะว่าเดี๋ยวคงใช้เงินให้คนมาช่วยเหลือติดต่อวิ่งเต้นคดี ซึ่งอยากจะเรียกร้องให้ตำรวจจัดการกับในเหลิมให้ถึงที่สุด
เพราะเกรงว่าหากได้ออกมาเนี่ยหลุดออกมาอีกเนี่ยจะไปยิงคนตายอีก เพราะเชื่อว่าในเหลิมเนี่ยตอนนี้คงมีความรู้สึกเหมือนกับ
ฆ่าชีวิตคนอื่นได้แบบที่ชีวิตเขาไม่มีค่า เพราะตัวเองไม่ติดคุกนะอยากจะฆ่าใครก็ฆ่าได้ทั้งนั้นอืม
คือว่า ตกลงจะเล่นต่อไหม อ่าถ้าไม่เล่นก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะยิง อะไร
มาณนั้น ตอนนั้นวินาทีนั้นเป็นยังไงเราเขาเอาปืนชี้ว่าเราถามแบบนี้แล้ว แล้วว่ายังไงกัน ก็ถามแต่ละคนเลย เอ่อตกลงจะเอาไง
ก็บอกว่าไม่เล่นแล้วเพราะว่ามันครบกำหนดแล้ว
ก็ขอเลิกรายการเพราะว่ามีงานอีกมีงานที่จะต้องเดินทางต่อ

ไม่ยอมแล้วคนที่ พอดี คนที่ตายนะเขาลุกขึ้นมาว่า
วงเนี้ยเป็นวงของผมเอง แล้วเกิดการชุลมุนขึ้นแค่นั้นเองก็ยิงเลย
อ่าปีห้าห้านี่ก่อเหตุไว้สามศพนะฮะผมขออภัยนะครับค่ะ
ก็ ก่อเหตุเอาไว้ที่แถวแถวบ้านดอนมะขามอำเภอกุยบุรีนะครับ
เป็นผู้จัดการวงดนตรีกับแดนเซอร์ โหยหนักกว่าปีนี้อีก

แต่รวมแล้วห้าศพนะรวมแล้วห้าศพแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ ทุกผู้ชมครับ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาหลังจากมีข่าวว่านายเหลิมเนี่ยนะ
หรือว่าชื่อเล่นเขานะในเฉลิมหรือว่าในเหลิมเนี่ยนะฮะ
มามอบตัวกับตำรวจที่สพกุยบุรีครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็รีบไปที่สถานีตำรวจนะครับ
เจอกับพี่ชายของในเหลิมนะฮะซึ่งเขาก็มาเหมือนกัน
พี่ชายบอกว่าก็รู้ว่าน้องชายมามอบตัวก็เลยเดินทางมานะครับ
ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ไม่รู้เหมือนกันว่ามีสาเหตุมาจากอะไร
ผมยังไม่รู้ผมได้ข่าวว่าน้องสาวบอกว่ามามอบตัวผมก็มาเลย สาเหตุที่เขาทำไปวันนั้นเพราะอะไร นี่เราไม่ได้รู้นะอยู่ในเหตุการณ์เราก็ไม่รู้อีก
คุณผู้ชมคะทางด้านของครอบครัวของทางฝั่งผู้เสียชีวิตก็ไปที่สพกุยบุรีนะคะ
นายอาทิตย์แสงใส น้องชายของนายผู้ชงแสงใสหรือในไผ่ผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็ไปที่โรงพักเพราะรู้ว่านายเฉลิมไปมอบตัวก็เลยไปนะคะ
แต่ตำรวจก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
ตัวฝั่งทางน้องชายเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าถ้าในเฉลิมมอบตัวจริงจะดีใจมากเลยนะ
แล้วก็อยากจะให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เขากลัวค่ะกลัวว่าในเฉลิมจะได้รับการประกันตัว
ก่อเหตุขนาดนี้เนี่ยอยากให้ประหารชีวิตไปเลย
ไม่อยากให้นายเฉลิมออกมาใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป
เพราะว่าทุกวันนี้คนในครอบครัวทางฝากฝั่งของผู้เสียชีวิตเอง
เขากลัวกันหมดนะคะกลัวว่าในเหลิมจะย้อนกลับมาอีกไหม

คือคนในพื้นที่ส่วนใหญ่ให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
บอกว่าในเฉลิมเนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งเลย

ทุกคนก็พูดในลักษณะว่า
นั่นน่ะปีห้าห้ายิงคนตายยังไม่ติดคุกเลย
หลายคนจะพูดเรื่องนี้เราก็อยากจะให้ตำรวจชี้แจงเหมือนกันนะ

ทางน้องชายของนายผู้ชงก็เลยบอกว่า
ไม่อยากให้นายเฉลิมเนี่ยหลุดคดีนี้นะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะไปฆ่าคนนู้นฆ่าคนนี้
ตัดสินชีวิตใครก็ได้กลัวว่าจะไม่เข็ดอะค่ะ
คือผมกลัวผมครอบครัวผมไม่ปลอดภัย ประมาณนี้ครับ คือก ทำอะไรอีกหรือเปล่าครับผมกลัวอย่างนี้ครับ ลัวเขาจะ
ประกันตัวใช่ครับถ้าออกหมายต้องไปทำร้ายคนอื่นอีก

อยู่อย่างนี้แหละวนลูปนี้ไปเรื่อยครับ
โอ้โหดูฮะคือฟังที่ชายหนุ่มคนนี้พูดแล้วเนี่ย
มันก็ปวดใจแต่ผมเชื่อว่าตำรวจไทยไม่ได้ปล่อยให้เป็นอย่างนั้นหรอก
แบบที่ว่าโอ้โหคุณมีที่ร้อยไล่ก็ฆ่าคนตาย
คนหนึ่งก็ขายที่ส่วนหนึ่งแล้วก็ไปวิ่งเต้นคดี
คือถ้าเป็นอย่างนั้นไม่ได้นะฮะตำรวจต้องชี้แจงแล้วอะไรอย่างนี้นะ
คือตอนนี้ค่ะตำรวจก็สอบปากคำในเฉลิมอยู่นะคะ ครับ
เฉลิมปฏิเสธนะคะเบื้องต้นให้การปฏิเสธนะคะ

ส่วนคนที่ขับรถพานายเฉลิมหลบหนีค่ะ
ถนอมศักดิ์เพชรประดับอายุสี่สิบสี่ปีคนนี้นะคะครับ
ก็บอกว่าจะมอบตัวกับตำรวจวันนี้เหมือนกันนะคะ
คือผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าพอตำรวจสอบปากคำในเฉลิมอยู่สักประมาณสองชั่วโมง ครับ
ก็ในเหลือค่ะถูกตำรวจคุมตัวมาห้องขังนะคะ
เอาคุมได้แล้วนะฮะ ใช่ค่ะนายถนอมศักดิ์อะนะคะ
นี่ นี่มาแบบนี้ค่ะ อ๋อนี่นี่ ที่สวมฮูตนะฮะ
ปิดบังใบหน้าใส่แมสใส่ฮูตมานะคะ ญาติก็มาเยี่ยม ครับ
พอญาติเห็นก็นี่ค่ะเขาก็หลบนักข่าวอะนะ
ญาติบอกว่าในเหลือไม่ได้พูดอะไรมาเจอกันก็แค่กอดกันเฉย
ไม่พูดอะไรก็แล้วกันลักษณะแบบนี้นะคะ ครับ
พอได้ทั้งคู่แล้วตำรวจก็เลยบอกว่าแจ้งข้อหาทั้งนายเฉลิมและในเหลือ
ผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนครอบครองปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตแต่ทั้งคู่เขาปฏิเสธหมดเลยนะคะ ปฏิเสธทุกข้อหาบอกว่าขอให้การในชั้นศาลครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตำรวจจะนำตัวทั้งคู่ไปฝักขังที่ศาลจังหวัดประจวบคิริขันค่ะ
ผมก็ยังแปลกใจว่าเขาปฏิเสธด้วยสาเหตุอะไรนะ ปฏิเสธหมดเลย
คือกล้องวงจรปิดมันอาจจะไม่เห็นมุมกล้องด้านในหรอกค่ะที่ยิงแบบชัดเจนอะ
แต่เสียงปืนกับพยงพยานเนี่ยโอ้โห ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะฮะ ใช่ค่ะ
ก็รอฟังตำรวจในการชี้แจงเรื่องคดีความกันต่อไปก็แล้วกันนะครับ